เพื่อความสวยงามของแท่นนี้เดี๋ยวให้เจ้าของอยู่ตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมจะพาทั้งสองท่านและพาคุณผู้ชมไปดูความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นครับ

คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเรามาดูกันเรื่องของความน่าสนใจ
เกี่ยวกับตัวเลขเครื่องประดับแล้วก็อัญมณี
ที่สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยตัวเลขที่น่าสนใจ

ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีรายได้สูงถึงกว่า สี่แสนล้านบาท

รวมตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตัวเลขนี้เนี่ยมากขึ้นจากปีก่อนหน้านั้น

เกือบจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน
นี่คือยอดการส่งออกเครื่องประดับอัญมณีนะครับ

ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อย่างที่บอกเอาไว้นะครับเนี่ยฮะ
ตัวเลขบวกขึ้นมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกันกับปี
สร้างรายได้รวมแล้วเฉลี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ

คราวนี้ไปดูกันต่อว่าแล้วเราส่งออกไปยังประเทศไหนบ้างหลักๆเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดว่าไล่มาไกลสุดครับฝั่งนู้นเลยมากที่สุด
อันดับแรกที่ประเทศไทยส่งออกเครื่องประดับอัญมณีไป
ก็เริ่มมาตั้งแต่ประเทศแรกเลยนะครับ สวิตเซอร์แลนด์

ลองลงมาครับแท่งสีส้มนั่นคือฮ่องกง
มาครับนั่นก็คือสหรัฐอเมริกา
อันดับที่ สี่ ไม่ใกล้ไม่ไกลจากไทย สิงคโปร์
และอันดับที่ ห้า ใกล้ผมที่สุดตรงจุดนี้คือออสเตรเลียนะครับ
นี่คือ ห้า ประเทศที่ส่งออกเครื่องประดับอัญมณี

ถ้าหากว่าเราแบ่งเป็นประเภทเครื่องประดับล่ะ
แล้วอัญมณีล่ะสัดส่วนสองกลุ่มนี้เนี่ย
เม็ดเงินสร้างรายได้ให้กับประเทศ
จำนวนแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน
ถ้าดูจากเครื่องประดับแท้ก่อนนะครับ
มูลค่าที่สร้างเม็ดเงิน สามพันห้าร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐ
ส่วนอัญมณีครับก็คือสีแดงที่ยังไม่ได้มีการแปรรูปอะไรใดๆนะครับ

เพชรพลอยไพรินอะไรก็ว่ากันไปทัพทิมสยาม
มูลค่าการส่งออกสูงถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะครับ
นี่คือความน่าสนใจของอีกหนึ่งธุรกิจ
และคุณผู้ชมสามารถจะไปดูกับตาได้

พรุ่งนี้และมรืนนี้คือ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
Impact เมืองทองธานีกับงานแสดงสินค้า เครื่องประดับแล้วก็อัญมณี
ครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้น
ได้สัมผัสกับความสวยงามของเครื่องประดับเหล่านี้นั่นเองนะครับ

นี่คือความน่าสนใจของเรื่องราวเศรษฐกิจในช่วงนี้
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามกันต่อนะครับ
ประเด็นร้อนเศรษฐกิจรวมทั้งภาพรวมการลงทุนห้ามพลาดครับ